แต่คุณผู้ชมค่ะอยากรู้ไหมว่าหลังดาวสุกย้ายตำแหน่งเทวีโชคแล้วเนี่ย
จะมีราศีอะไรบ้างที่จะได้รับโชคทันที
หมอไก่บอกว่ามีสามราศีด้วยกัน
เทวีโชคส่งผลทำให้สามราศีต่อไปนี้ดวงชะตาดีขึ้นทันทีค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงดีหลังจากที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่เหนื่อยมานานค่ะเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่าง
เหนื่อยกับสิ่งรอบตัวนะคะแต่พอดาวสุกมีการโยกย้ายราศีปุ๊บ
ก็ส่งผลทำให้ชาวราศีมังกรดวงดีขึ้นทันทีค่ะ หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ
จะมีโอกาสดีดีเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรค่ะโดยเฉพาะโอกาสดีในเรื่องของการทำเงินเข้ามานะคะ
ชาวราศีมังกรจะมีโอกาสที่จะได้รายได้จากช่องทางใหม่ใหม่ในช่วงนี้ค่ะแม้ว่าชาวราศีมังกรนะคะ
จะยังต้องเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานและเรื่องของการทำเงินแต่เป็นการเหนื่อยแล้วดีค่ะ
เพราะว่าเหนื่อยแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ ราศีต่อมาที่ดวงดีเพราะดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะชาวราศีพฤกษกเตรียมตัวรับข่าวดีได้เลยค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีนะคะความสำเร็จความสมหวังความก้าวหน้า
จะเรียงแถวเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่องค่ะ อีกราศีหนึ่งที่ดวงดีไม่แพ้กันนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะหากเราจะพูดถึงราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินมากที่สุดในนาทีนี้
ก็ต้องยกให้ชาวราศีธนูไปเลยค่ะเพราะว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะ
ดวงการเงินโดดเด่นมากค่ะจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังจากดาวสุกมีการโยกย้ายราศีนะคะส่งผลทำให้ชาวราศีธนูค่ะ
คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองมีโอกาสที่จะได้ลาบทางตรง
และมีโอกาสที่จะได้รับทางอ้อมอย่างการเสี่ยงดวงหรือว่าการลงทุนอีกด้วยนะคะ
เคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะหากทั้งสามราศีอยากจะดวงดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ถวายผ้าห่มองค์พระสักครั้งหนึ่งก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ
หรือว่าราศีอื่นหากอยากจะโชคดีด้วยก็สามารถไปทำบุญแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ หมอไก่ ขอบคุณมาก เลยนะได้และวิธีเสริมเคล็ดเสริมโชคให้กับเราทุกราศีทำกันได้คิดดีทำดีก็จะได้สิ่งดีขอบคุณหมอไก่ฮะ เนาะ